ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าคดีหญิงสาววัยสิบแปดปีนะฮะ
ที่ชื่อว่าน้องปลานะครับอยู่ที่กาญจนดิตสุราธานีถูกฆ่าแล้วก็เผานะฮะ
ทีแรกก็สงสัยไปยังสามีใช่นะแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยจับผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ก็ไม่ใช่คนไกลตัวหรอกคนแถวบ้านนั่นแหละนะครับ
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกเชิดพงศ์ชิวปรีชารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราชธานี
และพันธุ์ตำรวจเอกสมบัติฉ่ำแสงภูมิกับการ
สพกาญจนดิต มาร่วมกันสอบปากคำนายพีรพลนวลเสน่ห์
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะซึ่งตำรวจจับได้นะครับ
ตามหมายสารจังหวัดสุราชธานีในข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
มีข้อหาทำให้เสียหายทำลายทรัพย์ซึ่งศพโดยไม่มีเหตุอันสมควรด้วย
รวมแล้วสามข้อหานี่ครับผู้ต้องหา
คือตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบตามร่างกายของนายพิรพลตั้งแต่วันแรกแล้วที่น้องปลาถูกพบเป็นศพเนี่ยนะครับ
มีบาดแผลรอยขีดขวนหลายแห่ง นำตัวนายพิรพลมาสอบไปแล้ว
ตอนนั้นปฏิเสธอ้างว่ารอยขีดขวนเกิดจากการไล่จับตะกรวดในสวนยางพารา
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านทองแห่งหนึ่งในสพขุนทะเล
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยเอาทรัพย์สินเอาทองของผู้ตายไปด้วย
ร้านทองที่ อำเภอเมืองสุราชธานีเนี่ยนะ
ปรากฏว่าจับภาพนายพีรพลขณะนำสร้อย ทองหนึ่งบาทกับแหวนหนึ่งสลึงของผู้ตายไปขายได้นะครับ
สุดท้ายนายพิรพลก็เลยจำนวนต่อหลักฐานฮะยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
ฆ่าแล้วเผานางสาวจริญญาช่วยพยักษ์หรือน้องปลาอายุสิบแปดปีจริง
แต่บอกว่าทำคนเดียวนะ อ้างว่าสาเหตุที่ทำลงไปเพราะต้องการชิงทรัพย์
วันเกิดเหตุเห็นผู้ตายขี่จักรยานยนต์ออกไปจากร้านรับซื้อน้ำยางพารา
ก็เลยรีบขับรถไปจอดที่บ้านแล้วมาดักทำร้ายร่างกายระหว่างทาง
ด้วยการบีบคอถีบรถจักรยานยนต์เหยื่อจนตกคูน้ำ
แล้วก็ตามไปบีบคอซ้ำ จนเหยื่อเสียชีวิตแล้วก็เผาอำพรางทำลายศพ
ให้เหมือนกับว่าจักรยานยนต์คว่ำแล้วถูกไฟไหม้ ในช่วงของห้าทุ่มนะฮะคืนวันเกิดเหตุนะครับ
แต่ว่ายายของน้องปลาเนี่ยเปิดเผยขณะเดินทางไปดูหน้าผู้ต้องหาที่สพกาญจนดิต
บอกว่าไม่เชื่อว่านายพิรพลที่เป็นเพื่อนบ้านกันจะก่อเหตุเพียงลำพัง
แม้ว่าทางตำรวจจะมีพยานหลักฐานมัดตัวคนก่อเหตุก็ตามแต่เชื่อว่าต้องมีคนร่วมก่อเหตุด้วย
มันบอกไม่ถูกอะมันอึดอั้นอะ
อยากเจอผู้ต้องหาอยากถามว่าทำทำไม

อยากตามผู้ต้องหาแค่นั้นเองว่าทำทำไม
ขณะที่พ่อของนายพิรพลผู้ต้องหานะครับ
หลังรู้ข่าวว่าลูกชายตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ตามหมายจับของศาลแล้วก็ถูกควบคุมตัวได้แล้วสารภาพแล้ว
ก็มาที่สถานีตำรวจ เข่าสุดเลย ลมจับเลยฮะ ค่ะเนี่ยเป็นลมเลย
ไม่เชื่อว่าโอ้โหลูกชายจะก่อเหตุถึงขนาด
ฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็เผาอำพลางศพขนาดนี้นะครับ
พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนนำตัวไปฝากขังเดี๋ยวขั้นตอนการทำแผนนี่แหละ
ก็อาจจะพอคลี่คลายเพิ่มเติมได้ที่ญาติของผู้ตายเขายังสงสัย

ใช่เวลาทำแผนเนี่ยจะรู้ว่าลักษณะแบบนี้มันน่าจะทำคนเดียว
หรือว่าทำคนเดียวไม่ได้แน่นะครับ